คุณผู้ชมมาช่วงเช้าตั้งแต่ช่วงตีสี่ทำให้คนแถวจุฬาซอยสิบโอย
ใจตุ้มต่อมอีกแล้วเหรอ
ไม่อยากจะได้ยินเสียงปืนไม่อยากจะให้มีใครสูญเสียเลย

คือตอนแรกข่าวมันออกมาว่าเป็นเหตุกราดยิงกลางกรุงแบบนี้
คนก็กลัวสิใช่ค่ะนะฮะสุดท้ายไม่ใช่กราดยิงนะ
เพราะว่าคนร้ายเขาก็เครียดแล้วครับเอาปืนมายิงมั่วซั่วไปหมดเลยนะฮะ
นับไปนับมาสี่สิบกว่านัดทีเดียวนะฮะแต่ก็โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บและเสียชีวิต
ตำรวจสายตรวจและสายสืบสนปทุมวันครับปิดล้อมอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งในซอยจุฬาสิบ
ถนนบรรทัศน์ทองแขวงและเขตปฐุมวันนะฮะเพราะว่ามีเสียงดังคล้ายปืน
ตอนแรกบอกว่ายี่สิบแต่ว่านับไปนับมามันจะสี่สิบนะ

ผู้ก่อเหตุก็อายุประมาณสี่สิบสี่ปีครับ
เขาบอกว่าเขาประสบปัญหาครอบครัวฮะมีปัญหาชีวิตเหมือนแบบ

ปัญหาส่วนตัวก็เลยเอาปืนไปยิงออกมานอกบ้าน
เยอะแยะไปหมดเลยตั้งแต่ตอนตีสี่ต่อเนื่องถึงเช้า
ซึ่งไม่มีใครเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับ

สุดท้ายเนี่ยก็เสียงปืนยังคงดังขึ้นเป็นระยะ
ต้องให้ตำรวจเข้าไปควบคุมสถานการณ์แล้วก็กันแบบนี้
คงนักข่าวต้องอยู่ไกลก่อนเพราะว่าเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
แล้วก็มีอรินทราชเข้าไประงับเหตุด้วย
ทางด้านของพลเมืองดีแล้วก็เป็นชาวบ้านในระแวกใกล้เคียง
คือนายพงศกรอายุสี่สิบยี่สิบปีนะฮะ
บอกว่าเขากับกลุ่มเพื่อนนั่งอยู่ที่ลานจอดรถ
ตามปกติไปเล่นกีฬากันเหมือนทุกวัน
จากนั้นประมาณตีสี่ได้ยินเสียงคล้ายปืนดังขึ้นหลายนัด
ไม่รู้ว่ามาจากทางไหนนะแต่รู้ว่ามาจากข้างบนดาดฟ้าอะไรสักอย่าง

จากนั้นก็เลยโทรแจ้งตำรวจตำรวจมาถึงก็ยังยิงใส่ตำรวจอีก
แล้วยิงมากกว่าสี่สิบนัดแล้วก็ยืนยันว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับใคร
แต่เบื้องต้นเนี่ยสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วนะ
ใช่ค่ะนำตัวไปที่โรงพักแล้วแต่ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเรารีบลงพื้นที่เลย
คุณระวีการแก้ววิจิตตอนนี้ไปถึงแล้วนะคะ

รายงานสดมาจากที่ซอยจุฬาสิบค่ะเชิญค่ะคุณระวีการคะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะจุดที่ดิฉันยืนรายงานอยู่ณขณะนี้นะคะ
คือบริเวณด้านข้างของตัวอาคารซึ่งเป็นอาคารของธนาคารไทยพาณิชย์เก่า
ซึ่งถูกปรับปรุงนะคะแล้วก็ยังปิดไม่ให้บริการอยู่นะคะ
ด้านหลังของดิฉันคุณผู้ชมจะเห็นว่าอาคารหลังนี้นะคะ
เป็นอาคารที่ถูกผู้ก่อเหตุนะคะใช้ปืนยิงมาบริเวณด้านข้างของตัวอาคาร
แล้วก็ทำให้กระสุนเนี่ยทะลุเข้าไปบริเวณกระจกด้านข้างตรงนี้นะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าร่องรอยของกระสุนปืนที่เห็นนะคะ
ยังสร้างความเสียหายทำให้ด้านข้างของตัวอาคารนั้นมีร่องรอยของกระจกที่แตกด้วยนะคะ
โดยผู้ก่อเหตุนะคะได้ใช้ปืนเนี่ยยิงมาจากอาคารฝั่งตรงข้ามนะคะ
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปดูด้านตรงข้ามนะคะ
ซึ่งเป็นจุดที่ คนร้ายเนี่ยนะคะหรือว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะได้
ปืนนะคะยืนอยู่บนดาดฟ้านะคะซึ่งอาคารตรงนี้เนี่ยเป็นอาคารที่ มีจำนวนสองชั้นนะคะ
เป็นอาคารไทยพาณิชย์แล้วก็เปิดจำหน่ายเสื้อผ้ากีฬานะคะ
อยู่ภายในซอยจุฬาซอยสิบแห่งนี้
และจุดที่ผู้ก่อเหตุยืนนะคะก็คือบริเวณแสลมสีเขียวนะคะ
เป็นชั้นดาดฟ้าแล้วก็เป็นที่พักอาศัยของเขานะคะ
ยืนอยู่บริเวณนั้นแล้วก็ใช้ปืนเนี่ยยิงมาบริเวณอาคารฝั่งตรงข้ามที่
ดิฉันให้คุณผู้ชมได้ดูภาพไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
โดยเหตุการณ์นะคะก็เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสักตีสี่ของวันนี้ค่ะ
หลังจากที่มีประชาชนนะคะแจ้งว่ามีเสียงปืนดังขึ้นจำนวนกว่ายี่สิบนัด
บริเวณอาคารจำหน่ายเสื้อผ้ากีฬาในซอยจุฬาซอยสิบถนนบรรทัดทองแขวงวังใหม่เขตปทุมวันค่ะ
โดยตำรวจนะคะหลังจากที่ได้รับแจ้งเนี่ยก็ได้เร่งเดินทางเข้าไปตรวจสอบทันที
ก็พบว่าผู้ก่อเหตุนะคะเป็นชายอายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะ
เบื้องต้นทราบว่าเขามีปัญหาทางครอบครัวนะคะ
ก่อนที่เขาเนี่ยจะนำปืนยิงออกนอกบ้านตั้งแต่ช่วงตีสี่แล้วก็ยิงต่อเนื่องมาจนถึงช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
จนเวลาประมาณเก้านาฬิกาเศษตำรวจนะคะได้ประสานทางญาติให้เข้าไปเกลี้ยกล่อมค่ะ
แต่ก็ไม่เป็นผลนะคะทำให้สถานการณ์ณเวลานั้นเนี่ยเริ่มตึงเครียดค่ะ
จนเวลาประมาณสิบนาฬิกาเศษนะคะทางพันตำรวจโทกัมปนาทสงวนศักดิ์รองผู้กำกับการปราบปรามสน.ปทุมวัน
และตำรวจสายตรวจรวมไปถึงฝ่ายสืบสวนสน.ปทุมวันได้นำกำลังเข้าไปปิดล้อม
พร้อมกับกำลังของหน่วยอรินทราชเข้าไปคลี่คลายสถานการณ์นะคะ
หลังจากนั้นไม่นานค่ะเวลาประมาณสักสิบนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ
หน้าห้องแถวด้านหลังของตัวอาคารที่เปิดจำหน่ายเสื้อผ้ากีฬาบริเวณนี้นะคะ
แล้วก็ใช้เวลาเข้าจับกลุ่มนะคะประมาณตั้งแต่ช่วง เช้า
มืดที่ผ่านมาจนถึงเวลาที่จับกลุ่มตัวได้นะคะก็นานกว่าเจ็ดชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งจากภาพในขณะที่ตอนจับกลุ่มเนี่ยนะคะผู้ก่อเหตุมีสีหน้าเคร่งเครียดตลอดเวลา
เบื้องต้นก็ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตค่ะ ภายหลังนะคะ
พบว่าผู้ก่อเหตุคือนายเอกชัยจารึกศิลป์อายุสี่สิบสี่ปีซึ่งเขานะคะ
เป็นเจ้าของร้านชุดกีฬาภายในซอยจุฬาซอยสิบนั่นเองค่ะจากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะ
เขาก็อ้างว่ามีปัญหาในเรื่องของทางครอบครัวนะคะโดยไม่เปิดเผยปัญหาเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านในระแวกนั้นนะคะก็ได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะ
ว่ามีช่วงหนึ่งนะคะที่รู้จักแล้วก็เคยพูดคุยกับผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ให้ข้อมูลนะคะว่าก่อนหน้านี้เท่าที่เคยรู้จักมาชายคนนี้นะคะ
ไม่เคยมีนิสัยที่ โมโหรุนแรงนะคะแล้วก็เป็นคนที่อัธยาศัยดี
แล้วก็ไม่คาดคิดมาก่อนค่ะว่าเขาจะมาก่อเหตุลักษณะนี้ค่ะ รู้รู้จักกับพี่ที่ยิงไหม คือคือทำงานด้วยกันหรือว่าเป็นอะไร รู้จักค่ะ คือหนูก็ทำ
งานอยู่ตรงนี้ก็เห็น ก็เห็นแกทุกวันถามว่าเออสบายดีไหม ก็ตามมา ลักษณะนิสัยแกเป็นยังไง ตอนเกิดเหตุเรารู้เหตุการณ์ไหมว่าน่าจะเป็น รู้ไหมว่าเกิดจากน่าจะเกิดจากอะไร ใจดีค่ะ ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีข้อมูลจากเพื่อนบ้านของตัวผู้ก่อเหตุ
ที่ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุนั้นไม่ได้มีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจแต่อย่างใดนะคะ
ส่วนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ซอยจุฬาซอยสิบ
ก็เล่าเหตุฟ้าขออภัยค่ะก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะตอนนั้นนะคะว่า
ตัวเขาเองและกลุ่มเพื่อนได้นั่งเล่นกันบริเวณลานจอดภายในซอยตามปกติเหมือนทุกวันค่ะ
จากนั้นเวลาประมาณสักตีสี่นะคะได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดค่ะ
โดยรู้สึกว่าเสียงปืนนั้นมาจากด้านบนนะคะจึงพากันวิ่งหลบหนี
แต่ผู้ก่อเหตุนั้นได้ยิงปืนมาที่เพื่อนของตัวเขาเองค่ะ
โชคดีที่หลบทันนะคะก่อนที่จะรีบแจ้งตำรวจ
เมื่อตำรวจมาถึงนะคะตัวผู้ก่อเหตุก็ยังยิงใส่ตำรวจด้วยค่ะ
และยังมีการยิงปืนเป็นระยะระยะนะคะรวมกันมากกว่าสี่สิบนัด
ยืนยันว่าที่ผ่านมาตัวของ ประชาชนกลุ่มนี้รวมไปถึงผู้ก่อเหตุนั้น
ไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกันมาก่อนลองไปฟังเสียงประชาชนในพื้นที่กันค่ะ
เสียงพลุตอนแรก แต่ว่าเขายิงมาใส่คือผมรู้เลยว่าเขายิงใส่ ยิงใส่เรื่อยมีกระจกแตกตรงนู้นนะครับคือไม่รู้เลยว่าเขายิงมาจากตรงไหน แล้วสักพักพวกผมก็เรียกตำรวจมาสักพักตำรวจมาใช่ป่ะเขาก็เดินดูที่เกิดเหตุ แล้วเขาก็ยิงใส่ตำรวจ ใช่พวกผมก็พาดูยืนดู ใช่ ใช่ครับ ไม่กล้าชะเง้อหน้าใช่
ยิงใส่ตำรวจด้วย เริ่มยิงตั้งแต่กี่โมงแล้วก็สิ้นเสียงยิงเนี่ยกี่โมง ใช่ครับยิงใส่ ประมาณตั้งแต่ตีสาม
ก็มีเสียงบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้รัวเหมือนตอนแรกอะครับ
สำหรับช่วงเวลาที่ก่อเหตุนะคะเริ่มตั้งแต่สี่นาฬิกา
โดยมีผู้ได้ยินเสียงปืนรัวยิงจำนวนหลายนัดบริเวณหน้าอาคารพาณิชย์
ซึ่งเปิดเป็นร้านค้าชุดและอุปกรณ์เกี่ยวกับกีฬา
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะเข้าไปในตัวอาคารแล้วก็ยิงปืนเป็นระยะ
โดยตำรวจหน่วยอรินทราชนะคะแล้วก็ตำรวจสนปทุมวัน
ได้มีการวางกำลังล้อมรอบแล้วก็ปิดกั้นพื้นที่ไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปด้านในนะคะ
ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมและก็ควบคุมสถานการณ์จนสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย
รวมระยะเวลากว่าเจ็ดชั่วโมงด้วยกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดณขณะนี้นะคะก็มีรายงานว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
มีจำนวนสองกระบอกด้วยกันแต่ว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะ
ว่าเป็นปืนชนิดไหนนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปตรวจสอบ
ร่องรอยของกระสุนปืนเพิ่มเติมแล้วก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมด้วยนะคะ
พร้อมกันนี้นะคะก็มีการรอสอบปากคำตัวผู้ก่อเหตุ
อยู่ที่สนปทุมวันนะคะว่ามูลเหตุจูงใจ
หรือว่าปัญหาที่เขาเกิดความเครียดแล้วก็ก่อเหตุลักษณะนี้เนี่ย
มาจากปัญหาเรื่องใดเพิ่มเติมค่ะนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นค่ะ
ระวิการแก้ววิจิตรรายงานจากซอยจุฬาซอยสิบเขตปทุมวันค่ะ
คุณระวีการนะฮะมีบรรยายงานเพิ่มเติมว่าเหมือนเขาจะมีปัญหากับ ภรรยาด้วย
แล้วเหมือนจะเคยก่อเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง

สุดท้ายก็มาเครียดกับเรื่องครอบครัวแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำขึ้นอีก
ใช่ค่ะนี่ก็เลยเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้น
กลางกรุงแถวย่านรองเมืองแถวนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งเมื่อตอนประมาณ สิบโมงกว่าๆเนี่ยทางด้านพันตำรวจเอก
กฤษณะพัฒนาเจริญ รองโฆษกตำรวจเนี่ยนะคะก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เหตุการณ์กราดยิง
อันนี้ท่านชี้แจงเพราะว่ากลัวว่าเวลาข่าวไปนำเสนอ

แล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้คือยังกันพื้นที่อยู่
ก็ขอให้อยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็บอกด้วยค่ะบอกว่าอยากให้ฟังข้อมูลต่างๆเนี่ยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ